อีกหนึ่งเรื่องก็ฝากเตือนกันเรื่องของการจอดรถ
จะจอดลงจอดรถอะไรเนี่ยนะฮะยังไงก็ต้องดูให้ดีหน่อย
เนี่ยเล่นไปจอดรถใกล้ๆกับทางรถไฟ โอ้โหื รถไฟเดือดร้อน อ ม โอ้

รถไฟเดือดร้อนจริง ก็เล่นไปจอดชิดเขาสักขนาดเนี้ย
เขาก็ไม่กล้าที่จะเร่งเครื่องให้มันเร็วกว่านี้ไง
เขาบอกว่าให้จอดชิดไหลทางไง
ไม่ใช่ไหลทางอย่างนี้สิไปจอดด้านอื่นที่มันแบบว่าไม่กีดขวาง
ในการเดินรถไฟ เรื่องราวมันเกิดขึ้นคุณผู้ ชมฮะเออ ได้พี่
คือรถคันนี้ไปจอดซะชิดเลยครับก็ทำให้รถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย
ที่ขับผ่านสถานีคลองต้นไสเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร

เดือดร้อนผู้โดยสารนะฮะเขาจะไปทำงานไม่ทันนะฮะ
แล้วรถไฟอาจจะไปถึงสถานีอื่นช้ากว่ากำหนด

แล้วทีนี้ทำยังไงดีทางสถานีในสถานีคลองต้นไสเนี่ย

จดหมายแจ้งให้กับเจ้าของรถ

ไปทำไมเพื่อให้เจ้าของรถเนี่ยไปจ่ายค่าปรับตามกฎหมาย
เพราะว่าการจอดรถในลักษณะนี้ถือเป็นการกีดขวางการเดินรถไฟครับ
เนี่ยเป็นบันทึกข้อความ ก็มันจอดแบบผิดจราจรอะ
ผิดกฎจราจรผิดกฎหมายด้วยนะคะต้องเสียค่าปรับไปใช่
จะบอกแบบนี้เกิดว่ารถไฟเข้าไปเฉียวชนกับรถคุณ
การรถไฟก็ไม่มาจ่ายตังค์ให้คุณนะถ้าคุณไปทำลักษณะแบบ

คุณต้องเป็นคนจ่ายเงินให้กับการรถไฟด้วยเพราะทำให้ทรัพย์สินของเขาเสียหายถูก
มันจะโดนหลายเด้งต่อหลายเด้งเลยครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นผมบอกแบบนี้ใกล้ทางรถไฟคือเราห่างได้ห่างดีกว่า
อย่าไปจอดตรงนั้นเลย นะเรื่องการจอดรถฝากเตือนกันเอาไว้ครับ